จากเรื่องของต้นไม้ไปที่เรื่องของงูกันหน่อยที่จันทบุรีครับ
งูจงอางเข้าไปในห้องนอนของเจ้าของบ้าน
ตามจับกันจ้าละวันเอามาวัดดูโอ้ยาวสักสามเมตรได้
งูจงอ่างไปอยู่ในห้องนอนสงสัยจะง่วงแหละครับ
นะฮะศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานนะครับได้
แจ้งจากเจ้าของบ้านคือคุณสุพิษราสิริวิสุทธิรัฐอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าโอ๊ยงูเข้าบ้านฉันมาช่วยจับหน่อย
บ้านอยู่บ้านละที่สี่สิบหกหมู่สองตำบลพระพรามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
พอกู้ภัยมาถึงก็เข้าไปดูไปตรวจสอบดูโอ้โหคุณผู้ชม
งูจงอางครับตัวใหญ่มากสามเมตรครับ
ต้องประสานไปยังทีมเชี่ยวชาญพิเศษเขาเรียกว่าทีมอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์
เป็นทีมพิเศษของกู้ภัยเขาไปช่วยจับงูครับ
เอาออกมาได้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันแหละนะ
เพราะงูท่าทีมันดุร้ายต้องการจะฉกตลอดเวลาครับ
เขาก็จับกันอยู่สักประมาณสิบห้านาทีจับออกมาได้
เห็นไหมโอ้ยมันขู่ฟ่อฟ่อเลยฮะแล้วก็เอาไปใส่กล่องพลาสติก
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าโอ้กำลังอยู่ในครัวได้ยินเสียงอะไรตกใส่
ในห้องน้ำก็เลยเปิดไฟเปิดประตูดูเห็นงูเลื้อยเข้าไปตกใจมากครับ
ปิดประตูขังไว้แล้วก็โทรให้สามีกลับมาช่วยกันดูหน่อย
สามีมาก็โทรแจ้งกู้ภัยนะฮะระหว่างรอกู้ภัยเห็นงูจากห้องน้ำมันออกมาในห้องนอน
โอ้โหโชคดีเหลือเกินที่ตอนนั้นไม่ได้นอนอยู่
มันเข้ามาที่บ้านคนบ่อยมากเลยนะครับ